ของพี่นิ้งกุลสตรีนั่นเองนะคะหลายคนให้ความสนใจ
เพราะว่าเหมือนเป็นโรคแปลกใหม่อีกแล้วนะคะเพราะก่อน
หน้านี้หลายคนเห็นภาพในโซเชียลแล้วมีรอยจ้ำช้ำ
ช้ำตามตัวตกออกตกใจอยู่เหมือนกันว่าพี่ดิ้งไปโดนอะไรมานะคะ
ล่าสุดค่ะพี่นิ้งก็มีการโพสต์ภาพคู่กับสามีระหว่างพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ดูจากใบหน้าแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นค่ะ
บอกว่าวันนี้ทีมแพทย์งดเยี่ยมเป็นวันแรกนะคะ
ก็เลยขอฝากคำขอบคุณถึงทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะ
รวมไปถึงขอถือโอกาสนี้แจ้งข่าวคนที่อยากจะเดินทางมาเยี่ยมพี่นิ้งด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงโรงพยาบาลบำรุงราชที่ได้รับเธอเข้ารักษาเป็นที่แรกด้วยค่ะ
แล้วก็ช่วยหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ
คือโรคนี้ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเองได้นั่นเองค่ะ
แล้วก็พี่นิ้งก็ยังฝากขอบพระคุณอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลศิริราชมาด้วยที่รับพี่นิ้งเป็นคนไข้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ให้การดูแลรักษาเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นภาพก่อนที่เธอเข้าไปรักษาเนาะ
ตกตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะไป ซุ่มซ่ามชนอะไรมาหรือเปล่าทำไมตัวเราช้ำเป็นจ้ำ
บางคนบอกว่าโดนทำร้ายมาหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่นะคะก็เป็นโรคอย่างที่บอกไปก็หวังว่าจะหายในเร็ววันนะคะ

แต่ไม่ต้องห่วงเนาะสามีนะคะ คุณสามีประกบดูแลอยู่เคียงข้างตลอดเลยนะคะ